เรื่องบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะมีผู้ชายเขาโพสต์คลิปบอกว่า
แท็กซี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวตัดหน้าเขาจนรถเกือบจะล้มค่ะ
จนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถามว่าทำไมไม่บีบไฟไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ
ก็โดนด่าแล้วก็พยายามจะขับรถไล่ชนรวมถึงหยิบประแจขึ้นมาขู่ด้วยค่ะ

เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามในไซนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเขากับแฟนเนี่ย

แท็กซี่คู่กรณีขับอยู่เลนขวาขับปาดหน้าไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาเกือบจะล้มนะคะก็บีบแตรเพื่อเตือนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถามแท็กซี่ว่าทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
แต่แท็กซี่ตะโกนกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคายแสดงท่าทีไม่พอใจ
พยายามขับรถเบียดแล้วก็จะขับไล่ชนด้วยเขาก็เลยจอดรถ
คนขับแท็กซี่เนี่ยเหมือนพยายามจะขับรถหนีก็ขี่ตามไปจะไปถ่ายทะเบียนเอาไว้นะคะ
จนกระทั่งแท็กซี่ขับมาจอดที่สี่แยกบ้านแขกเขากับแฟนก็เดินเข้าไปคุย
เนี่ยค่ะคู่กรณีปรากฏว่าเดินไปหยิบประแจที่ท้ายรถเหมือนจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยต้องเดินถอยออกมาตะโกนให้คนแถวนั้นโทรแจ้งตำรวจทีนะคะ
เนี่ยค่ะตามข่าวเนี่ยก็คือเขาบอกว่าคู่กรณีหันจะไปทำร้ายแฟนของเขาด้วยนะคะ
ก็ท้าทายให้ไปเจอกันที่สนบุภาราม
เรื่องนี้ก็อยากจะให้คู่กรณีขอโทษและยอมรับผิดแต่เหมือนไม่สำนึกผิดเลยค่ะ
ช่องทางที่ระหว่างเว้นระยะระหว่างผมกับรถเมย์

ก็ตัดเข้าเลนในโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว

กลายเป็นทำให้ผมเสียหลักโดยที่เขามาตัดหน้า
กลายเป็นว่าเขาไม่สนใจว่าเขาจะเข้าจะออกเลน
หลังจากเขาชนพยายามชนผมแล้วผมพยายามตามจำทะเบียนเขา
เขาลงมาเขาหยิบประแจเป็นประแจเหล็กในรถ

พอหลังจากผมหลบได้แล้วเขาก็มีท่าทีที่ว่าจะหันไปมองหน้าแฟนผม

แต่ว่าความที่มีคนอยู่เยอะ
และมีคนที่พยายามแบบยืนมองอยู่รอบข้างเขาเลยเลือกที่จะไม่ทำ